อะเรื่องนี้อาจจะเครียดแต่เรื่องต่อไปไม่เครียดแน่นอนแล้วหลายคน

ลิเกชื่อดังมาแสดงแก้บนเจ้าแม่ตะเคียนแฝด
สบายแพร่กับสบายพรไงนะครับ
นายกำทรัพย์อินทนนท์นะครับ
ท่านเป็นอดีตกำนันตะบนดอนเป่า

โอ้ยเขาเนี่ยนะ ดวงดีถูกรางวัลงวดที่ผ่านมาจึงมาแก้บนในครั้งนี้นะครับซึ่งระหว่างทำพิธีถวาย
เครื่องเส้นไหว้เนี่ยรวมทั้งหัวหมูด้วยก็ปรากฏว่าคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะดูควันทูบนะครับควันทูบมันฟุ้งกระจายแล้วก็รวมตัวพุ่งเป็นทางเลยนะ
เข้าไปในศาลผีเซี่ยววัด

เจ้าแม่ต้องการให้แสดงให้ทุกคนเห็นว่า
เจ้าแม่เนี่ยรับรู้แล้วนะที่มาทำบุญกันเนี่ย
นอกจากนี้นะครับนายกำทรัพย์เนี่ย
ยังนำชาวบ้านไปไหว้ขอโชคลาภ

แล้วก็ส่องหาเลขเด็ดด้วยนะครับ
เพื่อจะนำไปเสี่ยงโชคงวดของสิ้นปีนี้ฮะ
ค่ะไปต่อกันที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณนะคะ
อำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

ถ้าหลายคนไปขอนะ
พอขอได้เสร็จปุ๊บก็ต้องกลับไปแก้บนใช่ไหมคะ
บางคนบอกแล้วขอยังไม่ได้ก็ไปขอใหม่ค่ะ
มีการนำของเนี่ยกลับไปแก้บนนะคะ

ประทัดน้ำแดงฟักทองของเด็กเล่น
ไปแก้บนกุมารเจ้าสัวเหงค่ะ

ไปส่องเลขเด็ดน้ำตาเทียนสีแดง

หรือที่เรียกว่าเลขโสลดสารตะนั่นเองนะคะ

สุดแล้วแต่ใครจะจับคู่ใครนะคะ

เขาก็หวังโชคดีทั้งนั้นแหละ

อำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอายุทยานะครับ

ระหว่างทำพิธีจู่ผู้หญิงคนหนึ่ง
มีอาการคล้ายถูกแฝงร่างเข้าไป
นั่งยิ้มนั่งหัวเราะเสมือนเด็ก
เสียงออกมาก็เป็นเด็กนะฮะ

นี่ขอกินน้ำด้วย

พากันขอหน่อย

ไหนจะเอาไปเสี่ยงโชคให้ให้โชคแม่หน่อยลูกอย่างนี้นะ
ซึ่งไม่ผิดหวังเพราะว่าผู้หญิงคนนี้

อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นการชูให้สู้หรือว่า

ที่ผ่านมาชาวบ้านเขาบอกว่าที่นี่ดวงเฮง
เพราะว่ามีคนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งไปแล้วที่นี่นะฮะ

แล้วก็นำเงินมาถวายทำบุญต่อ
แล้วก็สร้างสารให้กับไอ้ไข่ด้วย

ไปดูบรรยากาศการซื้อขายลอตเตอรี่นะครับ

คนนี้คือนางประนอมกุลพัฒน์จิรกุลนะครับ

ท่านขายลอตเตอรี่อยู่บริเวณนี้เป็นประจำแล้วครับ

ไปเร่ขายตามบ้านของลูกค้า

ส่วนใหญ่ก็เป็นเลขปีพศซึ่งเป็นเรื่องปกตินะ
จะส่งปีนี้ก็หกสามปีหน้าก็หกสี่นะครับ

ส่วนเลขอื่นนะครับก็แล้วแต่ความนิยมของแต่ละคนฮะ